ไปดูปัญหาของร้านร้านหนึ่งนะคะ
ขายเหล้าแล้วเจอปัญหากับคนเมา

ผู้ชายคนนี้เนี่ยก็คือเมาแล้วก็ขอขอนั่งดื่มต่อ
ร้านเขาก็ได้เวลาจะปิดแล้วห้าทุ่มเขาเตรียมจะปิด
แล้วก็ขอนั่งดื่มต่อกับพนักงานได้ไหม
นะคะพอดื่มดื่มพูดจาเริ่มหาเรื่องแล้ว
หาเรื่องลวนลามพนักงานชกต่อยพนักงาน
เริ่มทุบรถโอ้เริ่มเยอะเริ่มเยอะขึ้น
สุดท้ายเรื่องนี้จบยังไงเราไปดูกันนะคะ
ดูภาพอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะคะ
ช่วงเวลาที่ในหารเนี่ยมาดื่มกินที่ร้านมาตั้งแต่หัวค่ำ
จนถึงห้าทุ่มของวันที่สี่กุมภาพันธ์

บางส่วนก็กินข้าวกันก่อนกลับบ้านพนักงาน
ในหารก็มาขอนั่งกินด้วยเขาก็ให้นั่ง
สักพักนึงเมามากขึ้นพูดจาหาเรื่องพนักงาน
ลวนลามพนักงานหญิงนะ
ไม่พอใจเอามือชกหน้าพนักงาน
แล้วก็เอาขวดน้ำดื่มคว่างใส่ตู้แช่อีก

ถีบรถมอเตอร์ไซค์โอ้เยอะเลยค่ะ
เนี่ยค่ะจนถึงการตะลุมบอลหน้าร้านแบบนี้ค่ะ โดนโดนโดนชกตรงนี้ผมโดนชกตรงนี้โดนชกตรงนี้ก่อนแล้วก็อ่า
น้องที่ร้านก็ไม่ค่อยพอใจ แล้วก็เลยลากไปส่งที่รถ ลากไปส่งที่รถเสร็จสับปุ๊บ เขาก็สักพักก็ยังกลับมาอยู่กลับมาอีก เนี่ยแหละค่ะ อันนี้คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่
ส่วนวันที่ห้าย้อนกลับมาอีก
คุณผู้ชมเอาก้อนหินคว่างใส่กระจกรถยนต์
แตกสิคะแล้วก็ไปที่กรงสัตว์นะคะ
ไปเอามีดดายย่ามาทุบรถยนต์ในร้านที่จอดอีกคันนึง
พนักงานเห็นไม่กล้าออกมาค่ะกลัวจะโดนด้วย โอ้
อีกวันนึงนะโทรหาเจ้าของร้านบอกแจ้งตำรวจเลย
ตำรวจสพเมืองลำพูนมาถึงก็พูดจากเกลี้ยกล่อม
ปรากฏว่าเจ้าตัวบอกว่านี่ตำรวจเหมือนกัน

สุดท้ายควบคุมตัวในหารนี่แหละ
เริ่มเริ่มมีอาการคุ้มคลั่งแล้วค่ะ
สุดท้ายทำยังไงรู้ไหมคะในหารเนี่ยโทรหาพ่อโทรหาแม่
ที่อยู่ที่อำเภอป่าซางให้มารับตัว
แล้วก็มาเจรจาขอชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางร้าน ครับ
ก็ไม่รู้คดีอื่นต้องคุยอีกด้วยหรือเปล่านะ
ทำร้ายร่างกายทำลายข้าวของเนี่ยค่ะ